กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุการณ์แม่ค้าขายสเต็กเนี่ยเอ่อ

แต่ว่าเสียชีวิตภายในบ้านพักแล้วก็มีเพื่อนไปพบศพ
แต่ที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าถูกฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าไปตรวจสอบเรื่องของสภาพศพคือลักษณะมันผิดปกติค่ะ
ลักษณะศพเหมือนว่าถูกไฟช็อตเป็นแผลผู้พองตามร่างกายแขนขาต่าง
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถสรุปได้หรอกนะคะ

แต่ตอนนี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือสามีของแม่ค้าขายสเต็กนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเรียกมาสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

การเสียชีวิตของนางสาวพัชราธงสวัสดิ์เป็นแม่ค้าขายสเต็ก
หลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเพื่อนเป็นเพื่อนบ้านนะ
เข้าไปพบว่าเธอเสียชีวิตอยู่บริเวณชั้นล่างในบ้านพักย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แล้วพอไปตรวจสอบสภาพศพพบว่าร่องรอย
มีร่องรอยบาดแผลผู้พองตามแขนขาแล้วก็ลำตัวหลายต่อหลายจุด
เขาก็เลยสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
น้องสาวของผู้ตายให้การบอกว่า
น้องสาวไม่สามารถติดต่อกับพี่สาวได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็คือสามสิบเอ็ดมีนาคมหลังจากที่พี่เขยก็คือนายมงคลเสือเดช
ไปรับพี่สาวจากบ้านแม่ย่านภาษีเจริญกลับมาที่บ้านบางบัวทอง
กระทั่งเพื่อนบ้านมาบอกเธอว่าพี่สาวเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
วันนี้ค่ะน้องสาวก็คือนางสาวสุวิมลทงสวัสดิ์
ก็เดินทางมาที่โรงพักบางบัวทองนะคะมาขอใบบรณบัตร
เพื่อนำศพพี่สาวไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
จากนั้นก็จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดขุนจันทร์ย่านตลาดพลูกรุงเทพ
ส่วนในเรื่องของคดีความน้องสาวบอกว่าก็ปล่อยให้เป็น
ไปตามหน้าที่ของตำรวจนะคะเพราะว่าตอนนี้
ภูมิกับบอกว่าตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปแล้วนะคะ
เพราะว่าได้มีการเรียกพยานมาเจ็ดปากมาสอบปากคำ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตอันนี้ยังตอบไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
พร้อมทั้งหลักฐานที่เก็บได้ในจุดเกิดเหตุไปตรวจสอบ

ถึงจะสามารถสรุปได้ว่าผู้เสียชีวิตตาย

เบื้องต้นภูมิกับสพบางบัวทองบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานใดที่ชี้ชัดว่า
ผู้ตายถูกฆาตกรรมจนกระทั่งเสียชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นสภาพศพไม่ว่าจะเป็นสภาพบาดแผล

รวมถึงพยานแวดล้อมที่อยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้อย่างไรก็ตามนะคะ
กับบอกว่าก็ไม่ได้ตัดประเด็นเรื่องของการถูกฆาตกรรมทิ้ง
โดยทางการสอบสวนตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาความจริงให้ได้มากที่สุด
ฟังเสียงภูมิกับสพบังบัวทองพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ

ค้นหาพยานค้นหาความจริงให้ได้มากที่สุดนะ
คือตอนนี้ตำรวจสพบางบัวทองได้มีการเรียกสามี
พ่อสามีของผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติญาติอีกสองคน
มาให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องรอรอตำรวจสรุป
แล้วก็มีการสอบปากคำรวมถึงรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสภาพศพจากนิติวิทยาศาสตร์มาด้วย
ค่ะที่น่าแปลกก็คือแผลมีทั้งร่างกาย
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เนี่ยนะคะ